เห็นใจคนบางพลีจริงเลยนะครับ
คือเขาบอกว่าวิงวอนหน่วยงานรัฐ
ให้มาช่วยแก้ปัญหาเป็นปีแล้ว

คุณผู้ชมอยู่ได้ไหมล่ะครับแบบนี้
นู้นที่อยู่ไกลนะเสียงมาจากตรงนู้นนะคุณผู้ชมฮะ
ชาวบ้านกว่าร้อยยี่สิบครอบครัวในหมู่บ้านชนละเทพ
อยู่ติดกับตลาดทิพย์นิมิตร
ที่บางพลีสมุทรปราการเขาบอกทนไม่ไหวแล้ว
ทนมาเป็นปีแล้วครั้งนี้จะไม่ทน

เขาเรียกคอนเสิร์ตปิดวิกครับคุณผู้ชม

สอดคล้องกันว่างั้นเถอะเดือดร้อน

ชาวบ้านยืนยันไม่ได้ห้ามจัดนะพี่นะ
พี่จัดเลยนะครับเราเข้าใจ
แต่พี่ควบคุมเสียงไม่ให้รบกวนชาวบ้าน
ระแวกนี้หน่อยจะได้ไหมนะครับ
คุณผู้ชมฮะตลาดแห่งนี้อยู่ติดกับหมู่บ้าน
เสียงมันดังสนั่นลั่นทุ่งมันนะครับมาถึงหมู่บ้าน

เด็กก็ไม่มีสมาธิอ่านหนังสือทำการบ้าน
ผู้ป่วยผู้สูงอายุไม่ต้องพูดถึง

บันทึกภาพไว้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองนะ
เป็นคอนเสิร์ตปิดวิกดนตรีสนั่นตุบตับมาถึงตรงนี้เลย
ทุกคนในบ้านก็ยังไงถูกบังคับฟัง
กระทั่งเกือบเกือบห้าทุ่มพ่อพ่ออายุแปดสิบเป็นโรคหัวใจบอก
เหมือนหัวใจมันถูกกระแทกใช่ไหมตามจังหวะเบสอะ

คือพ่อเพิ่งผ่าตัดมาด้วยครับหมอสั่งให้พักเยอะจะนอนยังไง
นะครับนอนไม่ได้นะครับคือโอ้โห
ถ้าพ่อหัวใจวายใครจะรับผิดชอบเขาถาม
ที่ผ่านมาเจ้าของตลาดนะฮะหรือว่าคนดูแลตลาด
เคยรับปากบอกเดี๋ยวจะจัดการแก้ปัญหาให้
สุดท้ายก็เหมือนเดิมนะครับนับวันจะยิ่งหนักมากขึ้น
ด้วยซ้ำที่ชาวบ้านเขาบอกนะชาวบ้านร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนมาแล้ว
เอ้าแก้ไขหน่อยเดี๋ยวผมจะรออ่านนะ
ตลาดนี้กับชุมชนนี้จะเจรจากันยังไงนะ